อีกหนึ่งรายการพรุ่งนี้จะเปิดฉากแล้วนะครับอย่างเป็นทางการสำหรับวอเล็กบอล
แชมป์ด้วยซ้ำไปนะครับก็ลงฝึกซ้อมหลังจากเดินทางไปถึงครับ การฝึกซ้อมนะครับครั้งนี้ก็แน่นอนครับทุกคนก็มุ่งหวังนะครับว่าจะทำได้ตามเป้าหมายเพราะว่าหลังจากจบรายการนี้ก็จะมีชิงแชมป์โลกต่อที่ญี่ปุ่นทันที
นักกีฬาเนี่ยเข้าพักที่โรงแรมศรีมาธานีนะครับ
แล้วก็ลงฝึกซ้อมที่อาคารชาติชายฮอลสนามกีฬา
เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ซึ่งเป็นสนามแข่งขันจริงใช้เวลา สอง ชั่วโมง
โค้ชด่วนดันัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้สอนก็บอกว่า
ตอนนี้ผู้เล่นบางส่วนยังมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยจากเอเชียนเกม
แต่ว่าจะพยายามฟื้นฟูร่างกายให้ลูกทีมพร้อมที่สุดสำหรับการแข่งขันครับ
ช่วงเวลาสองสัปดาห์เนี่ยมันค่อนข้างสั้นนะครับ
ถ้าให้ให้พักเลยแล้วก็ห่างเกมไปเลยมันก็คงลำบากนะครับ
เราจำเป็นที่จะต้องพัฒนาระบบไปด้วยแล้วก็ทำการฟื้นฟู
แล้วก็เรื่องของเตรียมความพร้อมไปในตัวครับผม
เชียร์กันได้นะครับวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสาม กันยายน
แล้วก็เจอกับญี่ปุ่นสิบแปดกันยายนในเวลาเดียวกัน
ส่วนพรุ่งนี้เป็นนัดเปิดสนามวันแรกครับ
โปรแกรมคู่สำคัญหนึ่งคู่นะครับ
สู้ดาวรุ่งสาวไทยเตรียมที่จะขึ้นกระชากเข็มขัดแชมป์โลก

หวังจะใช้ความหนักเข้าแรกครับ
เขาจะเป็นคนที่หมัดเขาจะมีความสปีดของหมัด

สิ่งที่เราต้องป้องกันที่สุดคือหมัด

นอกนั้นอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าไหร่ก็เตะเตอะอะไรผมก็ไม่ค่อยเห็นเขาจะมีอะไรอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นครั้งนี้เราก็จะแก้เกมเราก็ได้จ้างครูมวยสากลมาให้กับสแตมเขา

ก็ดูอาทิตย์ละครั้ง
ก็เขาออกเขาออกอาวุธยังไงแบบไหนเราต้องป้องกันยังไงค่ะ
ส่วนคู่เอกครับก็เป็นนักมวยไทยครับศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์
มวยชั้นดีจากเม็กซิโกและยังมีเพชรมรกฏวอสังประภัย
เพชรดำไก่ย่างห้าดาวน้องโอไก่ย่างห้าดาวสิงห์ทองน้อยปเตรกุลนะครับ
แทนที่สะเก็ดดาวพิทยาไทยแล้วก็มีสาวลูกครึ่งนะครับ
ไทยญี่ปุ่นอย่างริกะอิชิเกะขึ้นสู้ด้วยครับ
ย้ำโปรแกรมนะครับสามทุ่มครึ่งทางหน้าจอไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับ
ศรีสะเกดจะขึ้นเป็นคู่เอกประมาณสักห้าทุ่มได้นะครับ
ผมว่าบรรยากาศดีกว่าก็ซื้อบัตรไปดูแต่ถ้าเกิดไม่ว่างก็เปิดหน้าจอไทยรัฐนะครับ